เจาะลึกประเด็นร้อนวันนี้นะคะพาไปดูเหตุฆ่ากันตายที่อุดรธานี
เมื่อมีการดวนมีดเดือดค่ะน้าชายมีการใช้หลานชายไปซื้อเหล้าที่ร้านขายของชำ
แต่ประเด็นคือหลานหายไปกว่าครึ่งชั่วโมงสุดท้ายน้าหิวเหล้า
ทนไม่ไหวตามไปด่าหลานชายถึงร้านค้า มีการถกเถียงต่อว่ากันสารพัดนะคะ
แต่หลังจากนั้นไม่จบค่ะกลับมาบ้านพักน้าเนี่ยยังมีการใช้มีดทำครัว
ขู่จะทำร้ายหลานชายสุดท้ายหลานใช้สปาต้าแทงสวนจนตัดขั้วหัวใจตายคาบ้าน
เบื้องลึกเบื้องหลังเรื่องนี้เกิดอะไรขึ้นไปเจาะลึกประเด็นร้อนจากรายงานค่ะ
นี่คือนาทีสิ้นอิสรภาพตำรวจสพดงเย็นจับกลุ่มนายกุ้งคนร้ายก่อเหตุ
ใช้มีดจ้วงแทงนายเซียงซึ่งเป็นน้าชายจนตายกลายเป็นศพหมกเถียงนา
ในตำบลบ้านตาดอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีเมื่อเย็นวันที่สามมิถุนายน
งานนี้นายกุ้งหรือโทษทูลวัยสามสิบแปดปียอมรับสารภาพว่าเป็นผู้ก่อเหตุจริง
อ้างผู้ตายใช้มีดฟันตัวเองก่อนจึงคว้าสปาต้าแทงสวนไปหนึ่งครั้ง
เพื่อป้องกันตัวไม่คิดว่าคมมีดจะทำให้ถึงตายแบบนี้
บาดแผลคมมีดสปาต้าที่ฆ่าชีวิตนายเสียงหรือเกียรติชัยวัยสี่สิบ
คือแผลที่หน้าอกซ้ายตัดคั่วหัวใจตำรวจจึงทำบันทึกไว้เป็นหลักฐาน
นอนตายในสภาพข้างศพมีมีดทำครัวที่ใช้ในการต่อสู้กันตกอยู่
จึงเก็บรวบรวมไว้ในสำนวน
มรกฏภูมิเลิศพยานที่อยู่ในเหตุการณ์
บอกวันเกิดเหตุตนมาช่วยต่อไฟฟ้าที่บ้านมีการตั้งวงดื่มกินกัน
พอตกเย็นนายเสียงใช้ในกุ้งไปเซ็นเหล้าที่ร้านค้า
แต่ในกุ้งหายไปนานนายเสียงจึงไปตามถึงร้านค้า
แล้วเกิดมีปากเสียงกันแล้วมาทะเลาะกันต่อที่บ้าน

ซึ่งนายเสียงเพลี่ยงพล้ำถูกนายกุ้งแทงตัดขั้วหัวใจตายต่อหน้า
วันนี้เพื่อนเลยตะโกนบอกผมว่าหน้าถูกฟัน
ผมก็เลยแลนแลนมา มาเพิ่นเพิ่นนอนนอนฟุ่มความหนาลงอย่างเงี้ยนะครับ

เปิ้นเปิ้นแบบ

ประมาณนาทีครับเพิ่นก็ไปแล้วเห็น
ศพของนายเสียงญาตินำกลับมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้าน
นางบานใจบัวและภูมิแม่ของนายกุ้ง

บอกลูกชายมักมาปรับทุกข์ให้ฟังเรื่องทะเลาะกับน้า
แต่คาดไม่ถึงว่าจะบานปลายถึงขั้นเข็นฆ่า เว้าอยู่หน้าด่าก็เอออดเอา อันนี้ก็อายน้อง อบรมใจกันละฮักกัน แย่อายน้องก็บ่มีไผเขาก็
แต่เท่านี้ ตำรวจแจ้งข้อหานายกุ้งฐานฆ่าคนตาย

งานนี้สร้างความเศร้าใจให้กับคนในเครือญาติ
ด้วยเพราะทั้งคู่เป็นน้าหลานกัน

จะเป็นผู้จัดการคนทำผิด
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน